แรกมาเริ่มดูที่เรื่องของฮีโร่ของเรากันก่อนคุณตูน
เดินทางไปพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ท่านนายกก็มอบเงินช่วยเหลือเป็นการสนับสนุน
พร้อมชื่นชมบอกว่าคนรุ่นใหม่ก็เป็นการทำดีเพื่อประเทศนะครับ
ติดตามบริการได้พร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ การมาของตูนบอดี้สแลมนะคะทำให้บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นไปอย่างคึกคักค่ะแม้แต่นายกรัฐมนตรีเองยังเอ่ยปากนะคะว่าไม่เคยมีข้าราชการมาให้การต้อนรับตัวเองมากถึงขนาดนี้ค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ให้กำลังใจตูนบอดี้สแลมทำโครงการเก้าคนละเก้าให้ประสบความสำเร็จ
เป็นการทำเพื่อประเทศชาติค่ะ นายอาทิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมนะคะพร้อมครอบครัวและก้อยรัชวินวงศ์วิริยะแฟนสาว
รวมถึงทีมงานโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
เข้าพบพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ห้องรับรองหนึ่งตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาล
โดยนายกรัฐมนตรีแสดงความดีใจอย่างมากนะคะที่ได้พบกับตูนและทีมงาน
เพราะวันนี้เป็นการประชุมนัดแรกของครม.ประยุทธ์ห้าถือว่าตูนได้มาพร้อมกับครม.ชุดใหม่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าตูนเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศ
และที่ผ่านมาถือเป็นขวัญใจของประชาชนซึ่งการสร้างชื่อเสียงนั้นถือว่ายากแล้ว
แต่การรักษาไว้เป็นเรื่องที่ยากกว่าที่สำคัญการกระทำของตูน
อดคล้องกับแนวทางจิตอาสาเพื่อสังคมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทางนี้ทุกภาคส่วนคาดหวังให้ตูนทำถึงจุดหมายแต่ขออย่าฝืนร่างกาย
ขณะเดียวกันยังถามไทยถึงครอบครัวของตูนนะคะโดยเฉพาะพ่อกับแม่ในการดูแลลูกทั้งสามคน
และภูมิใจแทนพ่อแม่ที่ลูกได้ทำประโยชน์เพื่อประเทศ
นอกจากนี้ยังอวยพรให้ก้อยและตูนรักกันนานๆดูแลกันตลอดไปด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรียังแสดงความเสียดายนะคะเพราะว่าหากตัวเองอายุยังน้อยเนี่ย

ซึ่งมาถึงวันนี้ได้เพราะคนไทยทุกคนได้เห็นรอยยิ้มและความประทับใจ
อยากให้ทุกคนได้ร่วมบริจาคเพื่อจะได้มีส่วนร่วมค่ะ
ถวายแด่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะองค์พระราชการปัจจุบันแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
นั่นแหละธุรกิจเพลงประเทศไทยมาได้
นั้นนายกรัฐมนตรีได้มอบซองใส่เงินในนามส่วนตัวให้กับตูนนะคะพร้อม
กับของที่ระลึกให้กับทีมงานและกล่าว
ทายทีมงานอย่างเป็นกันเองรวมถึงสัง
การให้หมอพยาบาลดูแลตูนและทีมงานเป็นอย่างดี
ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมทั้งรัฐมนตรีคนอื่นๆก็ได้มอบเงินบริจาคส่วนตัวให้กับตูนด้วยค่ะ
ซึ่งมารอบริจาคเงินพร้อมกับขอถ่ายรูปเซลฟี่และส่งเสียงให้กำลังใจตลอด
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
นายกเป็นกำลังใจให้ตัวเองและทีมงานถ้าเหนื่อยก็ขอให้พักบ้างและขอให้ทำภารกิจสำเร็จ
ส่วนเงินบริจาคนั้นไม่ทราบจำนวนเพราะนายกรัฐมนตรีใส่มาในซองค่ะ
ท่านใส่ใส่ใส่เป็นซองมานะครับครับ คุยกับท่านนายกนานไหมคะ ก็สักประมาณสิบห้านาทีครับ ก็ ท่านให้กำลังใจมากกว่าครับให้กำลังใจว่า